ใครที่ยังไม่ได้ไปเที่ยวหลายคนก็อยู่บ้านใช่ไหมช่วงปีใหม่นะค่ะ
แล้วก็วางแผนจะไปเที่ยวหลังจากปีใหม่แบบนี้แนะนำแล้วกันไปที่จังหวัดพะเยารับรองไม่มีผิดหวังที่นี่
โอ้โหทะเลหมอกสุดยอดอากาศดี ด้วยอะไป่ ดูกันหน่อยครับ ยังมีอยู่นะ ใช
ขี่มอไซค์ไปถึงเหรอคุณ แว้นฟ้อแว้นฟ้อหล่อเฟี้ยว
ไปเลย นี่ที่ตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพะเยานะฮะ ไปกันหลายคนได้นะ
ไปที่นี่ ม่อนแสนสุข จะมีแต่ความสุข ใช่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ว้าว
เขาบอกว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าที่นี่จะได้สัมผัสกับทะเลหมอกสวยๆในตอนเช้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
หมุนติ้วติ้วติ้วดูให้ครบรอบกันไปเลยโอ้โหได้ยินเสียงไหมฟูฟูฟู
เสียงลม นะ นั่นคือ เสียง เออลมพัดมากระแทกหน้าฟับฟับฟับฟับ
คุณดูนะเขาแต่งตัวกันเนี่ยเตรียมรับความหนาวเย็นอยู่นะ นึกว่าอยู่เกาหลี
แล้วก็เกาหลังให้ด้วยตอนนี้คัน อาบน้ำด้วยค่ะ
นอกเรื่องไปเยอะมาคุยกับคนนี้คุณสิทธิ์วงม่าน
เป็นนายอำเภอปงฮะเขาเล่าว่าที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ต่างพากันเดินทางมาชมแล้วก็สัมผัสบรรยากาศ
อากาศหนาวแล้วก็ชมทะเลหมอกที่บริเวณม่อนแสนศุกร์
จุดที่สูงที่สุดในพื้นที่ตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพยาว
สำหรับม่อนแสนสุขแห่งนี้นะครับทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ตอนแรกเขาไม่รู้นะแต่ว่าเขาไปถามผู้สูงอายุในหมู่บ้านว่า
ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยมีจุดที่สูงที่สุดที่สามารถมองเห็น
วิวทิวทัศน์ในพื้นที่อำเภอปงได้ที่ไหนบ้าง
ทีนี้ผู้เท่าผู้แก่เขาก็แนะนำมาโอ๊ยไอ้หนูเอ้ยไปที่นี่สิ
ขึ้นไปเลยรับรองสุกอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียว
นั่นก็คือม่อนแสนสุขผู้ใหญ่เขาก็ได้ยินมาแบบนี้
เขาก็เอาละแบบนี้ต้องจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วเนี่ยนะ
ม่อนแสนสุขโอ้โหได้จัดนี่ให้ทะเลหมอกครับ
นักท่องเที่ยวเขาก็ชื่นชอบแล้วก็บอกปากต่อปากกัน
ทีนี้มากันเพียบเลยครับแล้วก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวกันนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้คนในพื้นที่เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ลูกบ้านนี่แหละมาช่วยกันพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่บริเวณแห่งนี้
ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดพยาว สุดยอดจริงๆนะ
ตอนนี้นะคุณนิวนาวนะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากันเยอะมาก ค่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาคนก็เยอะแล้วในช่วงหลังปีใหม่แบบนี้
ก็ยังจัดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วยเหมือนกันเพราะ ฉะนั้น ค่ะ
แนะนำนะครับใครที่พักผ่อนอยู่บ้านในช่วงปีใหม่แบบผมเนี่ย
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่บ้าน อยากจะไปเที่ยวในช่วงหลังปีใหม่ไปเที่ยวบ้าง
ก็ไปกันได้ที่นี่นะครับย้ำกันอีกครั้งนั่นก็คือ
ม่อนแสนสุขตำบลนาปรังอำเภอปงจังหวัดพะเยา โอ้ม่อนแสนสุขนะคะ
ไปแล้วคงจะม่วนสุขสนุกสนาน นะ ค่ะมีแต่ ความสุข แน่นอน ใช่ครับนี่แหละ
วิวสวยๆอากาศดีๆนะคะธรรมชาติที่ยังสดสดใหม่ๆอยู่ ครับ
แบบนี้เนี่ยไปกันตอนนี้ก็จะได้บรรยากาศดีๆด้วยนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกหน้าหนาวเนี่ยอุณหภูมิลดลงเยอะเลยนะ
อยู่ในกรุงเทพยังได้สัมผัสถึงอากาศหนาวแบบนี้แปลว่าต่างจังหวัดจะต้องเริ่มหนาวเย็นมากแล้วด้วย
เตรียมตัวให้ดีสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวนะ
เสื้อผ้าอะไรให้พร้อมด้วยจะได้ไม่ป่วยไม่เป็นหวัดกันไป ใช่ค่ะ